เรื่องนี้เอาจริงนะก็เปิดเผยออกมาจากทางด้านของ
คุณกันจอมพลังนั่นแหละเพราะว่าก็มีคนมาแจ้ง

มีลักษณะของผู้หญิงที่ใส่ชุดนักเรียน
ใบหน้าเราดูไม่ออกหรอกว่าเขาอายุเท่าไหร่
มันประเมินแทบไม่ได้เลยเพราะว่ามีบาดแผลเต็มบริเวณใบหน้า
แล้วกลายเป็นไม่ได้เจอแค่คนเดียวด้วยนะคะคุณผู้ชม
กลายเป็นนี่คือแก๊งจีนเทาหรือเปล่า
ที่เอาคนเหล่านี้มานั่งขอทานค่ะ
นี่เรามีเอกสารอะไรไหม อืมนี่แหละค่ะจังหวะตอนที่ทางด้านคุณกันจอมพลังเอง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของทางพมด้วยนะคะ

เข้าไปแล้วก็ไปเชิญตัวหญิงคนนี้
ซึ่งทราบต่อมาว่าเธอเป็นหญิงชาวจีน

อย่างที่บอกไปไงเต็มไปด้วยบาดแผล
ลักษณะร่องรอยเหมือนถูกไฟคลอกอะค่ะ

แต่ดูแล้วไม่น่าใช่นักศึกษาแน่นอนนะคะ
จริงตอนที่ก่อนจะไปเชิญตัวเธอมาได้
เธอพยายามหนีแล้วก็หลบเข้าไปในห้องน้ำ
แถวห้างที่ย่านปิ่นเกล้านะคะ

ตามคือไปตรวจพบว่ามีเงินเหรียญคุณแล้วก็มี
เลยแต่ไม่มีหนังสือเดินทางอันนี้ก็แปลกแล้วไม่มีเอกสารส่วนตัวใดๆแล้วตำรวจก็เลยตัดสินใจต้องเชิญตัวเนี่ยไปสอบสวนค่ะ
ทีนี้แม่ค้าด้านหน้าห้างเขาเล่าว่า

มีกลุ่มขอทานแต่งชุดแบบนี้เป็นชุดนักเรียน
ปักหลักนั่งขอทานแบบนี้ตั้งแต่เช้าจนค่ำ

เพราะทุกคนมีบาดแผลถูกไฟคลอกเหมือนกัน
ไปกันที่คุณกันจอมพลังบอกแบบนี้นะคะว่า
กลุ่มชาวจีนเหล่านี้สรุปแล้วเขาอายุถึงสี่สิบปีเลยนะคุณ
มีทั้งชายทั้งหญิงสิ่งที่น่าสงสัยคุณ
คือทุกคนมีบาดแผลแบบนี้เหมือนกัน
แล้วใส่ชุดนักศึกษาเหมือนกันแบบมีพิรุษ
แถมตอนที่ไปถึงที่สถานีตำรวจ
อยู่ดีก็มีล่ามโผล่มาด้วยค่ะ
แล้วก็ลักษณะอยากจะขอเคลียร์กับตำรวจ

อยากจะจ่ายเงินขอแลกกับการปล่อยตัวค่ะ ครับ
แล้วทีนี้คุณกันก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นกลุ่มชาวจีน
ที่ถูกทารุณกรรมและจับมานั่งขอทาน
เขาบอกเขาถูกราดน้ำกดที่หน้าหรือเปล่า
แล้วก็ถูกเอามือจุ่มน้ำร้อนจนต้องตัดมือตัดนิ้วหรือเปล่า
ถ้าเขาถูกทำจริงนี่น่าสงสารมากเลยนะคะ
แล้วข้อมูลเนี่ยพบมาแบบนี้ด้วยว่าขอทานเหล่านี้เนี่ย

จะกระจายกันอยู่ตามแหล่งที่คนพลุกพลาด

แต่ละคนได้เงินจากการขอทานวันละ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท

แล้วคนละไม่ต่ำกว่าสามแสนบาทเลยทีเดียวนะคะ

หรือเฉลี่ยแล้วทุกคนรวมกันไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อเดือน

คุณกันตั้งคำถามว่าแล้วเงินไปอยู่กับใครอะ

คนเหล่านี้ได้เงินจริงหรือเปล่าเป็นขบวนการค้ามนุษย์หรือไม่ตำรวจบอก
ต้องขยายผลจับกลุ่มชายชาวจีนที่มีลักษณะแบบนี้อีกเพราะมีจุดอื่นด้วย แล้วนี่คืออีกคนหนึ่งที่พบคุณตอนที่ไปพบคนนี้เขามีบาดแผลที่หัวนะคุณน้ำแข็ง ครับ ใช่ใช่

แล้วทีนี้ทั้งขอทานทั้งสองรายที่นำตัวมา

แล้วไม่ยอมพูดด้วยว่าใครอยู่เบื้องหลังค่ะ

ปคมบอกว่าเดี๋ยวสอบสวนขยายผลเรื่องนี้นะคุณ
คุณผู้ชมฮะเมื่อวานคุณกันลุยเรื่องนี้ไปในพื้นที่ใช่ไหม
เช้าวันนี้คุณกันจอมพลังก็ลงพื้นที่สอนอลุมพินีอีกครั้งนะฮะ
คุณกันบอกแบบนี้บอกว่าเชื่อว่ามีผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
บังคับให้คนเหล่านี้มาทำ
แต่ก่อนหน้านั้นจะถูกทรมานสาดน้ำกรดอะไรหรือเปล่า
ไม่แน่ใจอยู่ที่ตำรวจจะต้องสอบปากคำ
แล้วก็สาวให้ได้ให้เขาซัดทอดให้ได้

โดยคุณกันมองว่าโอ้โหอาจจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ถึงขั้นเข้าข่ายการค้ามนุษย์
ทำร้ายร่างกายเอามาค้ามนุษย์อยู่ในเมืองไทยนะฮะ ผมห่วงเรื่องการขยายผล อยากให้ไปถึงต้นขบวนการให้ได้ ว่าใครเป็นคนพามาจัด
หามา เอาง่ายๆถ้าไม่รู้จักทุกคนไม่รู้จักกันจริง ในหลายๆที่หลายๆจุดที่ผมไปทุกคนเคยเห็นหน้าคนในขบวนการ
ศัพท์กันมา ผมถามว่าถ้าไม่มีถ้าไม่รู้จักกันมันจะสับเวรกันได้เหรอ ถูกไหมถ้าไม่มีคนอยู่เบื้องหลัง คนจีน ที่แบบ แบบโหทุกคนภาพขนาดนี้ลำบากขนาดนี้เขาจะมาจุดตรงนี้ได้ยังไง บอกไม่มี เนี่ย
คุณกันบอกข้อมูลเชิงลึกอีกนะ
บอกว่าจากการสอบถามเองแล้ว
เพราะว่าเป็นการจ้างงานมาจากมาเลเซีย

แต่แต่ละคนเข้าไทยเป็นครั้งที่สี่ครั้งที่ห้า
อยู่ไทยก็ประมาณสิบวันเดี๋ยวก็กลับออกไปเดี๋ยวเข้ามาแบบนี้อีก
เนื่องจากมีการอ้างตำรวจในการขอเคลียร์
และเพื่อขยายผลให้ถึงขบวนการ
อย่างแท้จริงว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง
ซึ่งตอนนี้ตำรวจรู้แหล่งกบดานของขบวนการนี้
เพราะว่ายังต้องตามนะยังมีคนแบบนี้

จริงคุณกันบอกนะนะ
บอกว่าล่ามที่มาขอเคลียร์ขอคุยนั่งรถหรูมาซะด้วย